แน่นอนคุณผู้ชมครับอุปสรรคของการฉีดวัคซีน
ครั้งนี้มีอยู่อย่างหนึ่งที่หลายคนกลัว
เข็มจะเป็นลมบางทีแบบไม่ไหวเนอะ

กลัวขนาดนี้ไปดูฮะ
แม่ มันแรงๆลูกหมอแหม่ม โอ้ยค่อยๆค่อยๆค่อยๆค่อยๆนะแม่นะ โอ้ โอ้เทวดา อุ้ยคุณห้องอู้อู้ฮ่า โอ้ โอ้เทวดาโอ้ ห้องห้า
พี่น้องเวอร์มันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นมันไม่
ไม่เจ็บอะไรเลยจะขอบอก
ไม่เจ็บหรอกพี่ ร้องเวอร์พี่ถ้าเจ็บนะ ไม่ร้องเวอร์หรอกหน้าแกซีดเลยอะ
ก็คงมีคำถามว่าเอ้าแล้วเวลาคุณพยาบาลไปฉีดยาให้กับคนไข้

ไม่ไม่คืออันนี้คำถามหนึ่ง
แล้วคือก่อนที่จะมาเป็นพยาบาลต้องเรียน

เราเห็นข้อมูลจากสายคล้องบัตรที่ที่คุณพยาบาลเขาคล้องเอาไว้นะครับ
เป็นโรงพยาบาลกุมภาวะปีที่อุดร
แต่ไม่มั่นใจนะว่าการฉีดเป็นฉีดวัคซีนหรือเปล่า
ว่าเป็นการฉีดยาทั่วไปให้กับคุณพยาบาลท่านนี้นะฮะ
แต่ว่าเขาก็กลัวเข็มโอ้โหแทบจะเป็นลมหน้าซีดเลย
เอามาให้ดูนะฮะก็ต้องสำรวจตัวเองนะความพร้อม
เรากลัวเข็มไหมเรามีโรคประจำตัวไหม
ที่ปุ้ยบอกพักผ่อนเพียงพอไหมจะไปฉีดวัคซีน
ถ้าใครมีปัจจัยเหล่านี้ก็ระวังตัวเองก่อนที่จะไปฉีดด้วย
ย้ำนะคะเรื่องของการเตรียมความพร้อมเตรียมสุขภาพ

บางคนอาจจะเห็นเข็มแล้วเป็นลมไปก็ได้